พัทยานะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีแก๊งวัยรุ่นเนี่ย
เขามีเรื่องกันแล้วนัดมาเคลียร์ใจกัน
ก่อนจะใช้มีดไล่ฟันกันอีกฝั่งนึงเนี่ย
เอาปืนขึ้นมายิงนะครับมีคนเจ็บไปสองคนครับ
นี่เป็นชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับ
ถ่ายคลิปไว้ได้นะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
มีเสียงปืนดังขึ้นนัดนึงนี่พวกพี่วินเขาก็ถามกันโดนหรือเปล่า
โดนไหมโดนขาไหมโดนอะไรอ่า นี่เห็นไหมฮะปึ้งขึ้นไปนี่
หลังจากนั้นไม่นานนะครับตำรวจก็มานะครับกู้ภัยก็มานะครับ
คนเจ็บมีอยู่สองคนคือนายต้นตรการผาสุกอายุยี่สิบสองปี
คนนี้ถูกมีดฟันเขาที่ศีรษะนะฮะเป็นแผลชะกันนะครับ
แล้วก็ถูกปืนยิงเข้าที่แขนขวาด้วย
อีกคนนึงชื่อนายดิสรโทขันอายุยี่สิบสี่ปีคนนี้ก็ถูกยิงนะฮะ
สุนเข้าต้นขานะครับเจ็บทั้งสองคน
นี่ฮะกูภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในที่เกิดเหตุมีร่องรอยกระสุนปืนนะครับ
ที่ยิงเข้าไปเนี่ยไปถูกกำแพงห้องพักครูของโรงเรียนเมืองพัทยาแปดด้วยนะฮะ
มีมีดสปาต้ายาวสามสิบเซนติเมตรที่ตกอยู่ด้วย
จักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุคันสีแดงก็จอดทิ้งเอาไว้
นี่รองท้องรองเท้านี่ฮะ โอ้โหนี่โอ้โหไล่ฟันกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับช่วงนาทีเกิดเหตุ
จะเห็นนายต้นตรการคนที่บาดเจ็บนะฮะ นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์สีขาวนะครับ
นี่ฮะ แล้วจากนั้นไม่นาน จะมีวัยรุ่นคู่กรณีขี่จักรยานยนต์เข้ามา
ตีสามกว่านี่ครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะมาแล้ว
จักรยานยนต์ของคู่กรณีนะครับอ่าแล้วก็ในต้นตรการเนี่ยเขาก็
นี่ฮะคนที่โดนยิงมีอยู่สองคนนะฮะทีนี้ชุลมุนวุ่นวายเห็นไหม
นั่นน่ะคือจักรยานยนต์ของอีกฝั่งหนึ่งมากันสามคันนะครับ
ลงมารุมทำร้ายกันชกต่อยกันคว้ามีดสปาต้าไล่ฟันกัน
ทุกผู้ชมดูหลังรถแท็กซี่นะฮะจะมีวัยรุ่นอีกคนนึงนะครับ
สวมหมวกกันน็อกนะอยู่หลังรถแท็กซี่
ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกัน
ก่อนที่ทั้งหมดเนี่ยพอได้ยินเสียงปืนก็แยกย้ายกันไป
ต้นตรการคนเจ็บเนี่ยบอกว่ามีปัญหากับคู่กรณีจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ
พัทยานี่แหละถามว่าเรื่องอะไร มองหน้ากัน
มองหน้ากัน แล้วพอผับปิดก็แยกย้ายกันออกมา
แต่คู่กรณีเนี่ยยังไม่จบนะ ติดต่อมาบอกขอเคลียร์หน่อย
เจอกันที่จุดเกิดเหตุเพื่อจะมาเคลียร์กันอีกรอบหนึ่ง ค่ะ
เขามากันสองคนนะฮะต้นตะการกับดีศรนะฮะ
แต่พอมาถึงก็ถูกรุมทำร้ายแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น
พี่มองหน้าผมมีอะไรป่ะครับ เขาบอกไม่มีอะไรเขาบอกเออไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร ว่าโอเคครับพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาทำอะไรเรามั่ง จำไม่ได้มัน หลายอย่างครับ หลายคนนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มีอาวุธนะมีอาวุธไหม โทษครับโทษครับ แล้วมีอาวุธปืนไหม ก็มี มีแผลที่เดียวใช่ป่ะ
ผมไม่รู้ครับแต่ผมโดนไปแล้ว
นี่ค่ะ คือชาวบ้านบอกว่าเสียงปืนที่ได้ยินเนี่ย
มันไม่ใช่แค่นัดสองนัดนะครับได้ยินห้านัดนะครับ
พอเสียงปืนดังขึ้นชาวบ้านก็พากันหลบกระสุนนะฮะ
กลัวจะถูกลุกหลงนะจังหวะนั้นได้ยินคนที่ถูกยิง
คนเจ็บอะตะโกนถามนะ ถามว่า

เอ้าเดี๋ยวก่อนสรุปยิงพวกเดียวกันเหรอ?
นี่เป็นพวกเดียวกันนะฮะ คือตำรวจเนี่ย
ไปไล่จับกลุ่มตัวมือยิงได้นะฮะ
สพเมืองพัทยาจับนายวิรัติเกชิตอายุยี่สิบห้าปี
แล้วก็ปืนจุดสามสองหนึ่งกระบอก อืม นี่ซึ่งวิรัตก็สารภาพ
แล้วก็ถูกพาตัวไปทำแผนนะครับนี่อาวุธที่ใช้นะครับ
วิรัติเนี่ยบอกว่าผมกับคนเจ็บเนี่ย
คือต้นตรการกับดีศรเป็นเพื่อนกันเพื่อนรักซะด้วย

ก่อนเกิดเหตุเพื่อนเนี่ยโทรมาบอก

จากการไม่พอใจที่ไปมองหน้ากัน
นี่ฮะหลังจากนั้นก็ตามไปแล้วก็พยายามไปห้าม
เพื่อให้แยกย้ายกันแต่ว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยไม่ยอม
ตอนที่นัดมาเคลียร์ใจกันอีกรอบนึงก็เลย
นั่งรถตามมาดูมาเห็นเพื่อนกำลังถูกรุมทำร้ายเลย
มีคนหนึ่งถูกฟันเข้าที่หัวด้วย

วิรัติบอกผมไม่รู้จะทำยังไงผมเลยชักปืนออกมายิง
แต่กลุ่มคู่กรณีเนี่ยเห็นผมยิงก็เลยวิ่งถือมีดจะมาหาผมอีก
ผมก็เลยยิงใส่เข้าไปอีกนะฮะโดยตอนที่ยิงไปตอนหลังเนี่ยแบบ
ยิงกดลงพื้นนะตั้งใจจะยิงขู่
เข้าเพื่อนทั้งสองคนเลย
วิ่งมาหาผม มันถึง

สาบานเลยว่าผมอะเล็งแต่ผมไม่ได้ไม่ได้เล็งตรงตัวผมตรงพื้น
อ่าครับผม ก็ ครับผมยิงยิงเลยครับปั้งหมดหม้อเลยครับ ก็ เรารับสารภาพยิง อ่า
ผมก็รู้ว่าผมมองว่ามันวิ่งออกจากเครื่องผมไปหมด
ปุ๊บโอเค ผมก็วิ่งหนี
ส่วนฝั่งคู่กรณีของคนเจ็บเดี๋ยวต้องไล่ตามตัวต่อนะฮะ

คือแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันเองแต่ก็ใช้อาวุธปืนอะนะ
ส่วนฝั่งคนเจ็บเนี่ยมีคนหนึ่งถูกฟันเข้าศีรษะด้วยนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นฝั่งคู่กรณีที่หลบหนีไป

แต่ที่แน่เนี่ยโอ้โหไล่ไล่ยิงไล่ฟันกันแบบ
ไม่สนใจชาวบ้านเลยเกิดไปโดนใครเข้าจะทำยังไง
ใช่แล้วเมื่อกี้จริงในกล้องวงจรปิดเห็นนะ
มีชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงติดตรงแยกไอ้ตรงแยกตรงนั้นเลยอะ